อีกหนึ่งเรื่องที่มันเกี่ยวกับเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติทางชายฝั่ง
ก็มีการไปจัดระเบียบเรื่องของชายหาดที่หาดซ้ายน้อยที่ประจวบ
หลังจากที่มีนักท่องเที่ยวถูกฉลามกัด

ก็เริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้น

นายบรรณรักษ์เสริมทองภูมิในการสำนักงานบริหารจัดการทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่สี่เพชรบุรี
ลงพื้นที่บริเวณหน้าหาดไซน้อยจังหวัดประจวบคีรีขันครับ

เพื่อไปตรวจสอบวางแผนจัดทำตะข่ายพร้อมทุ่นกั้นแนวเขตลงเล่นน้ำของนักท่องเที่ยว
พร้อมระบุว่าการสำรวจพื้นที่ในขณะนี้เพื่อจะได้กำหนดแนวทางการวางตะข่ายและก็ลักษณะให้ชัดเจน
โดยจะนำรูปแบบของการทำตะข่ายป้องกันปลาฉลามจากต่างประเทศมาใช้
แต่กำลังอยู่ในขั้นตอนของการผลิตต้องรออีกระยะหนึ่ง
สำหรับแผนระยะเร่งด่วนในการติดตั้งตะข่ายพร้อมทุ่นลอยทำเป็นแนวป้องกันปลาฉลาม
บริเวณเขตเล่นน้ำของนักท่องเที่ยวหาดทรายน้อย
โดยจะทำเป็นรูปแบบตะข่ายแบบสี่เหลี่ยม
ตั้งฉากออกไปจากชายหาดหาดทรายลงไปลึกสักประมาณไม่เกินสามเมตร
แล้วก็ปักหมุดฐานยึดแนวตะข่ายให้ติดกับพื้นทรายใต้ทะเลทุกระยะ ห้า เมตรด้วย
โดยจะใช้เชือกใยยักษ์นะฮะหรือว่าเชือกมาดอวนที่มีความแข็งแรงสูง
เพื่อใช้ยึดฐานของตะข่ายกับหมุดใต้ทะเล
แล้วก็ร้อยตะข่ายด้านบนผิวน้ำกับทุ่นไข่ปลาสีส้มที่จะมองเห็นได้ชัดมากขึ้นนะครับ
โดยได้ใช้โพลินสีดำที่เป็นวัสดุที่มีลักษณะเหนียวแล้วก็ทนทานสูง
ผลิตเป็นตาข่ายป้องกันฉลามแทนการใช้เอ็นสีขาวใส
เพื่ออะไรเพื่อให้ฉลามได้มองเห็นแต่ไกล
แล้วก็ไม่ให้เข้าใกล้ ในความยาวรอบแนวตะข่ายด้วย
ซึ่งเรื่องนี้ทางกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง
ได้ประสานบริษัทที่มีความเชี่ยวชาญในการทำทุ่นตะข่าย
มาดูแลในพื้นที่เพื่อวางแผนในการผลิตอุปกรณ์
พร้อมการติดตั้งหลังจากเทศบาลหัวหิน
อนุมัติงบประมาณในการจัดซื้อจัดจ้าง
ซึ่งจะติดตั้งแล้วเสร็จหลังจากอนุมัติงบประมาณคือไม่เกิน ยี่สิบ วัน
รวมถึงการติดตั้งทั้งหมดอาจจะปรับเปลี่ยนตามลักษณะภูมิประเทศด้วย
ขณะที่บริเวณชายหาดไซน้อยทางเทศบาลเมืองหัวหิน
และผู้ประกอบการโรงแรมก็ร่วมกันติดตั้งป้ายเตือน
ให้นักท่องเที่ยวห้ามลงเล่นน้ำเพิ่มสี่ป้าย
ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษภาษาจีนนะครับ
นอกจากนี้ทางสำนักงานบริหารจัดการทรัพยากรทางทะเลและก็ชายฝั่งที่ สี่ เพชรบุรี
ได้ส่งเจ้าหน้าที่พร้อมเรือยางหนึ่งลำเจ้าหน้าที่สองนาย
เข้าร่วมส่วนที่กำลังกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อดูแลความปลอดภัยแก่นักท่องเที่ยวที่บริเวณชายหาดทรายน้อยด้วยครับ